และขณะนี้นะคะที่วัดราชสามัคคีจังหวัดหนองบัวลำพูมีพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ศูนย์เด็กเล็กอบตอุทัยสวรรค์นะคะ
มีรายงานแจ้งว่ามีประชาชนร่วมไว้อาลัยครั้งสุดท้ายนับหมื่นคนค่ะ ติดตามรายงานสดจากคุณปิยชาติคงถิ่นค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะเชิญค่ะคุณปิยชาติค่ะ
ความโศกเศร้านะครับที่เกิดขึ้นต่อการจากไปของคุณครูและเด็กๆก็ยากที่จะหาคำไหนมาอธิบาย ความเจ็บปวดได้นะครับ
โดยเฉพาะวันนี้จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ เชิงตะกอนที่เห็นด้านหลังนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่จะชาวพระนกิจศพคุณครูและเด็ก สิบแปด คนที่วัดราชสามัคคีนะครับ
ซึ่งก็มีประชาชนจำนวนมากต่างเดินทางมาส่งน้องๆเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก็มีประชนประชาชนนะครับนับหมื่นคนนะครับที่เดินทางมาที่นี่ต่างเป็น หนึ่งเดียวกันก็คืออยากให้น้องๆไปสู่สวงสวรรค์นะครับ
สำหรับบรรยากาศนะครับตั้งแต่ช่วงเช้านะครับบริเวณด้านนอกศาลาที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพคุณครูและเด็กๆรวมสิบเก้าศพนะครับก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าชาวบ้านจำนวนมากก็ต่างมาแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ หลายคนก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่นะครับเพราะเห็น ภาพน้องๆเห็นของแทนน้องๆนะครับ

ใจของชาวบ้านนะครับ ที่ช่วยกันตั้งแต่เมื่อวานจนแล้ว
เสร็จช่วงประมาณหนึ่งทุ่มของเมื่อวานนี้นะครับ และอีกสักครู่นะครับ
ก็จะมีการเคลื่อนร่างของน้องๆนะครับมาเพื่อที่จะ
ชาปนกิจที่นี่นะครับ เตาเผาเชิงตะกอนแรกนะครับ
จะเป็นของคุณครูนะครับที่จะเผาไปพร้อมกับลูกนะครับ
ที่ผ่าออกมาแล้วนะครับแล้วก็จะตามด้วยศพของน้องๆทั้งสิบแปดคนนะครับ
ก็เป็นสัญลักษณ์ความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่นะครับว่า
ให้คุณครูเป็นผู้นำทางเด็กๆนะครับจูงมือเด็กๆขึ้นสู่สวงสวรรค์
อีกไม่นานนะครับก็จะมีการเคลื่อนร่างมาที่นี่
แล้วก็มีการชาวพนักกิจนะครับที่เชิงตะกอนที่นี่ประมาณหนึ่งทุ่ม
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่วัดราชสามัคคีปิยชาติคงถิ่น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณปิยชาติค่ะ ใช่ครับอะ